ส่วนคนนี้อ้างว่าทุกข์เหลือเกินนะฮะจากโควิด สิบเก้า ขี่รถตะเวนขโมยของ นะฮะ หลังรถกระบะที่คนเขาวางเอาไว้เวลาเข้าไปจ่ายของในตลาดตะกร้าหน้ารถนะครับที่คนเขาซื้อของแล้วก็วางไว้ที่หน้ารถมอเตอร์ไซค์นะฮะ เส้นก๋วยเตี๋ยวมันก็เอาอ้าย นี่เขาว่าอะไรอีกลูกชิ้นก็เอาหมวกกันน็อกก็เอาเอาหมดเลย ครับเหตุการณ์นี้นะครับเป็นเรื่องขึ้นมาเพราะว่าชาวบ้าน ค่ะเอาสากกะเบือยันเรือรบอะ
ในตลาดสดเทศบาลบ้านหมี่ลพบุรีครับไปแจ้งความกับตำรวจ บอกว่ามีคนร้ายเข้ามาขโมยข้าวของของชาวบ้านที่มาซื้อของในตลาดครับแล้วก็เอามาวางไว้ท้ายรถกระบะบ้างที่หน้าตะกร้ารถจักรยานยนต์บ้างจนเดือดร้อนกันทั่วหน้า พอไปเช็คไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดก็เจอตัวคนร้ายครับเป็นผู้ชายคนนี้แหละฮะคุณผู้ชมครับสวมเสื้อสีเขียวนะนะฮะ เขียวเขียวฟ้าฟ้านะนะครับในคลิปนี่แหละนายคนนี้จะขี่รถจัก
คันที่เขาก่อเหตุนะฮะแล้วของกินเพียบเลย
คุณผู้ชมดูว่ามีอะไรในบ้านเขาบ้าง
คือที่ขโมยมาวางกองอยู่เต็มบ้านเลยครับ

โอ้โหเอาไปขายเหรอ
กินด้วยขายด้วยก๊อฟนะฮะ
อาหารนะฮะอาหารแห้งข้าวสารสุราบุหรี่หมวกกันน็อกอีกหลายใบเลย
วาทิตรับสารภาพเอาคุณผู้ชมดูนะเพราะโควิดหรือเปล่า
อ้างว่าเขาเป็นช่างทาสีตกงานเพราะโควิดสิบเก้ามาสามเดือนแล้ว
มีภาระนะครับคือต้องดูแลเมียลูกก็เป็นพ่อลูกอ่อนนะ
ลูกแค่สองเดือนเท่านั้นเองงานก็ไม่มีเงินก็ไม่มี
ก็เลยออกไปขโมยของในตลาด
ได้ของมาก็เอามาเลี้ยงคนในครอบครัวก็เอามากินใช่ไหม

มันไม่ใช่แล้วล่ะนะมันไม่ใช่เพราะโควิดสิบเก้าแล้วล่ะ
เป็นเพราะคุณจะเอาเงินมาซื้อยาบ้าเสพนี่แหละนะครับ
วาทิตยอมรับว่าติดยาอย่างหนักครับ
จึงต้องออกไปหาเงินไปซื้อยาบ้ามาเสพนะครับ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ส่งดำเนินคดีนะฮะ
ในข้อหารักทรัพย์ครับ
นี่นะฮะไม่รู้ว่าต้องตรวจปัสสาวะด้วยหรือเปล่านะครับ
ก็เพิ่มข้อหากันไป เป็นโจรก็อย่าไปโทษโควิดเขา

คิดไม่ออกบอกไม่ถูกโทษโควิดไว้ก่อนนะ